เรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับบิ๊กไบท์ยกล้อ
แล้วก็มีพลเมืองเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็เป็นการตั้งคำถามว่า

เท่านั้นถึงจะขี่บิ๊กไบท์ได้แล้วตำรวจไม่กล้าจับหรือเปล่า

เป็นการที่คนขี่รถบิ๊กไบท์
คนนี้เขาเป็นนุ่มนักแสดงตัวประกอบอายุสิบเก้าปีนะคะ
บิ๊กไบท์แต่ทีนี้ไปหักหลบรถประจำทาง
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์บนสะพานพุธ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกันนะคะ
แต่พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาระบุว่า
บิ๊กไบท์ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ

ก็เลยตำรวจก็เลยมีการตรวจภาพที่เกิดขึ้น

ตำรวจสนปากคลองศาลเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
จักรยานยนต์ชนกันกลางสะพานพระพุทธยอดฝา
หรือว่าสะพานพุทธบนถนนประชาธิปกเขตธนบุรีกรุงเทพ
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ

จุดเกิดเหตุพบศพนายถิติถิติวัฒน์ธีรภาพ

เป็นนักแสดงตัวประกอบภาพยนตร์เรื่อง
สภาพศพแผลชะกันที่ลำคอและกระดูกตามร่างกาย

ใกล้กันไปพบรถบิ๊กไบท์ค่ะ
สีน้ำเงินดำทะเบียนกรุงเทพนี่แหละ
ของผู้ตายพลิกคว่ำอยู่ในสภาพพังยับเยิน
โดยมีหมวกนิรภัยแบบเต็มใบ

ใกล้กันนะคะพบศพนายธนวัฒน์สุขเจริญอายุสิบแปดปี

รถคันนี้ถูกบิ๊กไบท์ชนประสานงากระเด็น
ไปติดอยู่ใต้ล้อหน้ารถประจำทางสายแปด
ก็คือไปติดอยู่ที่ใต้รถเมย์คันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ตำรวจไปสอบถามนายประวันเพชรจำนง
เป็นชาวบ้านที่นั่งเล่นอยู่บนสะพานพุทธนะ
คุณปวันบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นนายทิติวัฒน์
บิ๊กไบท์มาจอดรวมตัวกับกลุ่มเพื่อน
สักประมาณ สี่ถึงห้า คันบนสะพานนะ
ซึ่งกลุ่มผู้ตายเนี่ยก็จะรวมตัวกันแบบนี้เนี่ย
เป็นประจำช่วงกลางดึกจากนั้นจู่ผู้ตายค่ะ
บนสะพานพุทธจำนวนสองรอบพอรอบที่สามเท่านั้นแหละค่ะ
เป็นจังหวะที่ผู้ตายขี่รถมาจากฝั่งพระนคร
มุ่งหน้าไปทางฝั่งธนบุรีอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ปรากฏว่ามีรถประจำทางขวางหน้าอยู่ทางเลนซ้าย
ก็เลยทำให้ผู้ตายเนี่ยต้องหักรถเนี่ย
ไปทางด้านขวาคร่อมเส้นแบ่งช่องทางการจราจร
ตรงกลางสะพานเป็นเวลาเดียวกันกับที่นายธนวัฒน์
คู่กรณีขี่สวนมาจากฝั่งทนพอดิบพอดีเลยค่ะ
ก็เลยทำให้รถทั้งสองคันชนประสานงากัน
แล้วก็เสียงเนี่ยชาวบ้านบอกว่าดังสนั่นเลยนะคะ
ทีนี้ไปถามคนที่ขับรถเมย์ซึ่งมีรถจักรยานยนต์
เข้าไปจอดอยู่ด้านใต้รถเนี่ยนะคะ
ก็คือนายบุญมีอินทรัพย์
เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์

โดยคันที่ขี่ตามหลังรถเมย์ของตัวเองได้แซงขึ้นมา
เป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน

รองผู้กำกับการสอบสวนสนปากคลองศาล
บอกว่าตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่เขามีติดอยู่บนสะพาน
แล้วก็นำพยานแวดล้อมทั้งหมดไปสอบสวน
โดยเฉพาะคนที่เห็นเหตุการณ์ดีที่สุด
ก็คือคนขับรถเมย์สายแปดสอง
ตอนนี้เรียกตัวไปสอบปากคำแล้วนะคะ
สำหรับนายถิติวัฒน์ธีรภาพ

คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชพัฒนธนบุรีค่ะ

ตอนนี้ประกอบธุรกิจซื้อขายบิ๊กไบท์ในเฟซบุ๊กอยู่
มีผู้ติดตามอยู่เกือบ สองพัน คน

เป็นที่รักของเพื่อนนะคะโดยเฉพาะกลุ่มบิ๊กไบท์ด้วยกัน
หลังทราบข่าวการเสียชีวิตกลุ่มบิ๊กไบท์

ซึ่งเป็นเฟซบุ๊คของผู้ที่เสียชีวิตนี่แหละ